คู่นี้เลยคุณผู้ชมค่ะหลายคนที่ลงเรือแม่แอฟกับนนกุลนะ
เคลียร์หูทั้งสองข้างไว้ให้ดี
แล้วมาฟังกันดีกว่ามาฟังแม่แอฟคนสวยกันดีกว่านะคะ
เพราะล่าสุดเนี่ยแม่แอฟเขาออกมาประกาศแล้วว่าสถานะของตัวเองกับนนกุลเนี่ยไม่ใช่แฟนนะ

ค่ะ เขาน่ารักเขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกีย
สบาย ใครเหรอ

มุ้งมิ้งมากชัดเจนแล้วนะคะทุกคน

แบบชัดแจ๋วเลยว่าไม่เรียกแฟนแต่อยู่ในสถานะที่สบายกายสบายใจ
คือคบกันแบบนี้มันก็โอเคแล้วมันก็มีความสุขแฮปปี้ดี
ส่วนเรื่องที่หลายคนเป็นกังวลนะว่าแม่แอฟเนี่ยเขาเริ่มจะกลับมารับงานละครแล้วใช่ไหม
เราเห็นในหลายเรื่องเลยเวลาเล่นละครก็ต้องจิ้นกับพระเอกคนอื่น
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยจิ้นกับนนกุลแบบนี้แล้วแฟนคลับเขาจะสับสนไหมว่า
เอ๊ะเราควรจะจิ้นกับใครดีเราควรจะฟินกับคู่ไหนดี
แอฟบอกเลยว่าไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็ไม่สับสนแน่นอน
เพราะคิดว่าทุกคนแยกได้อยู่แล้วว่าชีวิตจริงกับในละครมันต่างกันนะคะ
ทางเราไม่สับสนหรอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะตัวจริงไงก็คือตัวจริง